ก็คือผลสำรวจหน้าหน่วยลงคะแนนใช่ไหมฮะ
คือประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของกฎหมาย
มันยังมีบางคนทนายบางคนนะ
ยังออกมาเตือนว่าเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่
เจ็ด คุณจะมาออกก่อนเลือกตั้งล่วงหน้าเจ็ดวันเนี่ยไม่ได้นะ ผิด บางคนก็จะไปจี้ขนาดนั้นนะครับอ่า อืม
มันจึงทำให้โอ้โหแต่ละคนหนาวๆร้อนๆว่าเอ๊ะตกลงจะเอายังไงแน่ นะครับ อืม
เขาบอกอ้าวก็วันเลือกตั้งอะเขาไม่ได้บอกว่าเลือกตั้งล่วงหน้านี่
สามารถที่จะออกได้ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือว่า กรณีที่ถามหน้าหน่วยเลือกตั้ง
แล้วก็มีการพูดอะไรต่างๆออกมา
เขาบอกอันนั้นเป็นการสื่อสารที่บอกว่าเขาจะเลือกใครอะไรยังไงนะครับ
โดยเฉพาะถ้าคนถามแล้วตอบออกมา หรืออาจจะตอบให้คนอื่นได้ยิน

คือตามกฎหมายเนี่ยบอกว่าห้ามเผยแพร่ผลสำรวจความคิดเห็นหรือว่าโพล
ในช่วงเวลาเจ็ดวันก่อนถึงวันเลือกตั้ง

ก่อนห้าโมงเย็นด้วยวันวันเลือกตั้งเนี่ย
แต่ทางสำนักโพลเนี่ย บอกว่ามีคนบอกว่าไอ้การที่มีคนมาหน้าหน่วยแล้ว ลงคะแนนให้ใครครับ
สมมุตินะคนบอกอ๋อลงให้ในกอ อันนี้

เคยทำตั้งแต่ยังไม่มีกฎหมาย
แล้วทีนี้ถ้าเราทำไว้เนี่ย
อาจารย์สุวิชาบอกว่าเจ็ดวันที่ว่าจะไม่พูดแล้ว

แต่ระหว่างการทำเนี่ยเราเราทำวันไหนฮะ

สมมุติไม่สมมุติอะเลือกตั้งคือสิบสี่พฤษภาคม

ทำได้ตลอดแหละครับตราบใดที่ไม่เปิดเผย
อ่า นิด้าบอกทำได้ตลอด

ก็ชัวร์เราก็วันที่หก

จากนั้นเนี่ยมันกลัวว่ามันไปหลุด
แพร่ด้วยวิธีการอย่างไรก็ตาม

เดี๋ยวโดน เด็กก็จะโดน
คนเก็บข้อมูลจะโดน ใช่ เราเนี่ยไม่เป็นไรหรอก แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ฮะ
แล้วผลที่ออกมาในวันที่ห้าโมงเย็นแล้วปิดหีบปึ้งออกมาเนี่ย มันจะตรงหรือจะคลาดเคลื่อนไหม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยข้อมูลเนี่ยประกอบหลายๆส่วนแน่นอนการที่สำรวจมาต่างๆทั้งหมดจะรู้ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม มันมีการผันแปรด้วยอะไรมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ครับ
ผมก็เห็นด้วยว่า สองสามวันก่อนเลือกตั้งเนี่ยมันก็ผันแปรได้ด้วยปัจจัยอื่นๆ เยอะแยะเลย ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การคาดการณ์กันต่าง ๆ เหล่านี้เนี่ยมันต้องเอามาเป็นองค์ประกอบในการที่จะวิเคราะห์โพล ต่างๆ เหล่านี้ด้วยอืม
ไม่ใช่ว่าคะแนนออกมายังไงเราก็บอกแล้วคะแนนออกมาอย่างนี้นะ แต่ต้องระมัดระวังไอ้ตัวแปรแทรกซ้อนอื่นๆที่เข้ามาที่มันอาจจะทำให้อันดับเปลี่ยนได้ นะครับ ครับ ครับ
และโดยเฉพาะถ้ามีกระแสอะไรต่างๆที่เข้ามาเนี่ยอยู่นอกเหนือการควบคุมมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
มันคิดคิดเป็นสักกี่เปอร์เซ็นต์อาจารย์ถ้าเกิดว่ามันจะ
ถ้าตรงนั้นก็ประมาณบวกลบ หลายหลายคนก็บอกว่าเจ็ดนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้านำกันอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีโอกาสพลิกได้
แต่ถ้าทำเยอะกว่านั้นมันก็โอกาสมันก็น้อย

เหมือนผู้ว่ากรทมโอ้โหอาจารย์ชาติชาตินำโด่งเลยคือมันไปพลิกก็แค่สองอันดับสอง สาม สี่
ก็ไม่ต้องวิเคราะห์อะไร ใช่ไหม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี